ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการลงทุน
เขาบอกว่ามีเงินก๊อฟมีเงินปุ้ยเก็บนิ่งเอาไว้ก่อน

เพราะว่าเรื่องของสภาพเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวย
กับสองมีมิตรจะมาเอาเงินของคุณไป

จุบันนะครับคุณผู้ชมครับมีความเสียหายในพื้นที่สพเมืองตราด
ท้องที่สพเมืองตราดนี่นะกว่าแปดร้อยล้านบาท

ผู้เสียหายเบื้องต้นเนี่ยหกสิบหกคน
คนที่ฟังอยู่แล้วยังไม่อยู่ที่หกสิบหกคนนี้
คุณต้องตัดสินใจแล้วนะว่าคุณจะไปแจ้งความเพิ่มไหม
ตำรวจคัดค้างการประกันตัวนางสาวเจนะครับ
เนื่องจากมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากและมูลค่าความเสียหายสูง
ส่งตัวให้สพเมืองตราดสอบสวนต่อไป
ครับ คุณผู้ชมมันมีมันมีคำตอบให้สำหรับคนที่
เอ๊ะทำไมเวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
หน้าลอตเตอรี่มันเขียนแปดสิบ ทำไมเราต้องซื้อหนึ่งร้อยบาท ครับ
อืม ส่วนหนึ่งมันมันเกิดจากขบวนการนี้นะฮะ
ข้อมูลของขบวนการช่อกงลอตเตอรี่เนี่ยคุณผู้ชมเริ่มจาก
อะสำนักงานสลากจำหน่ายลอตเตอรี่
ให้กับยี่ปั๊วราคาเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
ครับ อะยี่ปั๊วส่งต่อให้กับนางสาวเจ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก บาท
เจขายต่อให้กับนายอ๊อฟไปบวกไปอีกเป็น แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง บาท
ไปขายต่อส่งต่อให้กับนายบอยแปดสิบสองบาท
บอยส่งต่อให้กับทิพพวันแปดสิบสองบาทห้าสิบ
ทิพพวันไปส่งต่อให้กับนายดิวแปดสิบสี่บาท
นายดิวส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ไปขายตามแผงที่เราซื้ออยู่เนี่ย

สุดท้ายพ่อค้ามาขายปีกถึงมือประชาชนก็๑๐๐บาท
เพราะเขาก็ต้องบวชเป็นทอดทอดทอดทอดแบบนี้
นี่มันคือขบวนการที่เขาเอาไปส่งต่อหักเงินเพิ่มเงินค่าหัวคิวค่าส่วนแบ่งต่างนะฮะ
ทีมข่าวไปพบกับผู้เสียหายหลายคนครับ
บางคนเป็นหนี้เป็นสินบางคนนะเป็นหนี้สี่สิบกว่าล้านบาท
ยังถูกคุกคามถึงบ้านอีกอะไรแบบนี้
ขออนุญาตใช้นามสมมุติละกันกุ้งกิ๊ง
กุ้งกิ๊งเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี
มาขอพบนายรณรงค์แก้วเพชรเพื่อหามรือกับเรื่องนี้
กุ้งกิ๊งเนี่ยเล่าให้ฟังเสียงสะอึกสะอื้นทีเดียว
บอกว่ารับลอตเตอรี่มาจากในบอยนายบอยก็หนึ่งในขบวนการนี้
แล้วก็เอาไปขายต่อนะฮะเอาไปขายต่อทำกำไร
ได้ส่วนต่างใบหนึ่งห้าสิบสตางค์บ้างใบหนึ่งหนึ่งบาทบ้าง
ครั้งล่าสุดไปซื้อกับนายบอยแต่ไม่ได้ของ
เสียหายไปถึงสี่สิบสามล้านบาทคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นของเธอเองเนี่ยห้าล้านบาทที่เหลือเป็นของคนอื่นที่ฝากสั่งมากับเธอ
ตอนนี้นะเงินต้นก็ไม่ได้คืน
แล้วก็ไม่มีเงินไปคืนคนที่ฝากมาด้วยนะฮะ
บางคนไม่เข้าใจก็ตามไปถึงบ้านคิดว่าเธอโกง
เพราะเธอเอาเงินเข้ามาแล้วเธอบอกว่าเครียดมาก
ตอนนี้ทางออกสองอย่างมีแค่อยู่กับตายอ่า
ฟังเสียงกุ้งกิ๊งหน่อย ลูกค้าที่มาจองต่อกับหนูอะค่ะ
ประมาณสามสิบห้าคนนะคะ ความเสียหายมันก็คือแบบ
หลักประมาณห้าแสนถึงแปดแสนต่อคนนะพี่รวมกันรวมกันอะ
สามสิบห้าคน ทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบสามล้านกว่าบาทค่ะ
ส่วนตัวหนูประมาณห้าล้านค่ะ ใช่ค่ะส่วนตัวหนูเองก็คือ วันนี้หนูอยากแค่
อยากได้คำชี้แจงอะพี่เพราะว่าเงินที่พวกหนูโอนไปอะ
หนูมีหลักฐานครบหมดแล้ว หนูแค่อยากรู้ว่าคำชี้แจงว่า
เงินที่พวกหนูโอนไปได้มีการจองหรือว่าชนลอตเตอรี่จริงหรือเปล่า
ปกติคือได้ฉลากอะพี่แต่งวดนี้มันมีปัญหา
หนูทำกับเขาประมาณแปดเก้าเดือนแล้วนะคะ ใช่ค่ะมันจะมีปัญหางวดเนี้ย
งวดวันที่หนึ่งที่จะมาเนี่ยค่ะตอนหลังหลังเนี่ยสองงวดหลังมันมี
ปัญหาเริ่มแบบว่ามาช้าบ้างอะไรบ้างอะพี่
มันก็เริ่มแบบเอื่อยลงอะไรอย่างเงี้ยตามไม่ตามนัดอะ
อย่างที่พี่เบิร์ตเล่าให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมตอนแรก
คือคนที่ซื้อตอนแรกเขาก็ให้มาก่อนไงหยอดให้เชื่อใจ
พอเห็นเฮ้ยกำไรส่วนต่างดีนี่นะใบละบาท ลงทุนไปสี่สิบสามล้านของตัวเองด้วย
หลอกให้เหยื่อติดเบ็ดก่อน สุดท้ายโอนเงินไปให้ไม่ได้สลาก
ไม่ได้อะไรแล้วก็เสียเงินด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะ
มูลค่ามันมากมายขนาดนี้ทีนี้คนที่ชื่อกุ้งกิ๊งเขาบอกว่าอะไร
เขาซื้อกับนายบอยใช่ไหมนายบอยว่ายังไง
แต่เขาก็ตกเป็นผู้เสียหายเป็นเหยื่อเหมือนกันนะ
เพราะว่าก็ไปซื้อต่อมาจากนายอ๊อฟอีกทีนึง
นายออฟไปรับมาจากเจอีกทีนึงที่ตราด
สองงวดล่าสุดก็โดนโกงไปของวันที่สิบหกพฤษภากับหนึ่งมิถุนายน
ทั้งสองงวดเป็นเงินของเขาเองคุณผู้ชมฟังนะ
บอยบอกว่าเป็นเงินเขาเองสิบสามถึงสิบห้าล้านบาท
ทำไมมีเงินเยอะมากมายขนาดนี้ฮะ
แล้วก็เงินของลูกทีมคนอื่นที่สั่งซื้อกับเขาอีกสี่สิบเก้าคน
รวมเป็นเงินห้าร้อยสี่สิบล้านบาท อุมหาศาลนะคุณผู้ชมเอาฟังเสียงในบอยหน่อยครับ
ทำร้ายความชิบหายของคนเป็นร้อยร้อยคนนะครับความเชื่อของผมคนเดียวนะครับขอผม
ครอบครัวนะครับคุณบอกคุณขาดทุนนะครับโอเคครับนะครับ
แต่ทุกคนเนี่ยหมดตัว คุณจะบอกว่าคุณเนี่ยเสียครบดุลนะครับ
เสียขาดทุนคุณมีเงินห้าล้านคุณเสียไปสองล้านห้านะครับ
มันไปเทียบกับคนที่มีสิบบาทแล้วหมดตัวไม่ได้หรอกครับ
ฟังนะครับนะครับเพราะเขามีสิบบาทเขาหมดตัวจริงจริง
เขาไม่เหลือนะครับเข้าใจไหมครับบางคนไม่เหลือแถมยังมีเจ้าหนี้ทำตัวอีก
คุณเคยเจอไหมครับนะครับถ้าคุณไม่เคยเจอเดี๋ยวผมจะพาคนกลุ่มนี้ไปบ้านคุณ
แต่ของผมเนี่ยเบื้องต้นผมไม่สนใจนะครับว่าชะลัดเนี่ยจะไปซื้อกับเจหรืออะไรยังไงแบบไหน
แต่เบื้องต้นของผมเนี่ย สี่ถึงห้าร้อย ล้านอย่างที่กล่าวไปเนี่ยครับ
อยู่ที่ชะลัดผมโอนให้ชะลัดคนเดียวครับไม่ได้โอนให้ใคร
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่ได้หมดตัวไม่ได้จนแต่โยกทรัพย์สินไปเก็บไว้
ผมรบกวนนะครับให้ถึงปปงตรวจสอบยึดทรัพย์สินมัน
มันมีแน่นอนครับเชื่อผม คุณคุณคุณที่บอยพูดถึงเนี่ยคือออฟ
ค่ะ ออฟหรือว่าชลัดเนี่ยบอยกำลังพูดถึงออฟว่าคุณเอาเงินไปโอนเงินให้กับคนชื่อออฟไป
เพราะอ๊อฟอ้างว่าเจเขามีสลากมีโคต้าให้เยอะก็คือเจเป็นตัวการสำคัญ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเจตอนนี้เนี่ยนะฮะตำรวจคุมตัวไว้ถึงสภ.เมืองตราดแล้ว
แล้วก็เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยมีผู้เสียหายไปรอดูตัวของเจเยอะมากนะฮะ
เพราะทุกคนที่รับมาก็อ้างว่าได้ต่อมาจากเจอีกทีหนึ่งนะฮะตำรวจเนี่ยนะฮะ
ต้องนำตัวเข้าไปแล้วก็มีกองกำลังเนี่ยคุ้มกันอย่างป้องกันอย่างแน่นหนา

แล้วก็รีบนำตัวเจนเนี่ยไปห้องสอบสวนนะครับนะฮะ
ภูทรจังหวัดตราดเป็นผู้สอบประคำด้วยตัวเอง
นี่จังหวะนี้จังหวะนี้เอามาเสร็จปุ๊บ
คนก็ไปรอดูเยอะนี่ฮะใส่หมวกเดินขึ้นไป
คนที่เขาโดนหลอกเขาก็โกรธอะเนาะ

เอาเงินเข้าไปแล้วสลากอยู่ไหนมาโกงทำไมอะไรแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวตามกันต่อคุณผู้ชมวันนี้

จะตามตัวคนอื่นในขบวนการนี้เพิ่มเติมได้หรือไม่อย่างไร
แล้วเงินเนี่ยเป็นร้อยล้านขนาดนี้
มันอยู่ที่ใครนะฮะ
ซึ่งต้องถามไปกองสลากด้วยถ้าถ้าทราบแล้ว

ใช่แล้วก็ย้ำกับคุณผู้ชมนะคะ
ว่าใครที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยท่านต้องเดินทางไปแจ้งความนะคะ
เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าตำรวจเขาตามไปยึดทรัพย
ผู้ต้องหามาได้เนี่ยท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งกลับคืนไปด้วยนะคะ
คือเป็นเจ้าทุกข์ก่อนลำดับแรกทรัพย์ได้มาเท่าไหร่
เขาก็เคลียร์ท่านตามลำดับคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามนะ
ถ้ามาช้าก็อาจจะตกขบวนเพราะว่าส่วนใหญ่คดีแบบนี้
ผมเห็นมานักต่อนักแล้วยึดทรัพย์ไม่ได้สักครึ่งหนึ่งของที่โกงไปหรอก
ใช่นะเอาล่ะได้คืนมาบ้างก็ยังดีนะคะ